เอาละค่ะเมื่อวานนี้นะคะพี่แจ๊กรีนก็ไปมาค่ะ
คัมภีร์ไอ้เสือบุกนั่นเองนะคะ

เช่นเดียวกันนะคะกับการตรวจเข้มเรื่องความปลอดภัยค่ะ

อาวุธที่อาจจะสุ่มเสี่ยงทำให้เกิดอันตรายเกิดขึ้น

เพราะอย่างที่ทราบกันนะคะคอนเสิร์ตนี้จริงจะจัดปลายปีที่แล้ว
แต่ว่าเลื่อนมานะคะเพราะว่าตอนนั้นก็มีข่าวคราวนะคะ
ว่าจะมีการแบบลุมตีทำลงทำร้ายเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งนะคะแขกรับเชิญก็เพียบเช่นเดียวกันค่ะ
โดยพี่ปูพงศิษย์นะคะก็จัดตรงจัดเต็มนะคะคุณผู้ชม
คือคอนเสิร์ตปกติเลสอันนี้สองทุ่มพี่ปูขึ้นเลยนะคะ
ซึ่งคุณธอมเนี่ยเคยเอาไปร้องแล้วดังมากนะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยดีกว่าค่ะ

นะคะ เพราะว่ามีอีกหนึ่งหนุ่มค่ะ คุณกอล์ฟฟักกี้ฮีโร่ค่ะ
จริงเขามีซิงเกิ้ลใหม่ด้วยกันนะคุณผู้ชม
ก็เลยขึ้นโชว์เอาทำเอาโอดทั้งฮอเนี่ยเฮสนั่นกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ
ไปฟัง ฮิปฮอปกำลังมาด้วยเนาะ ใช่ The Rapper ค่ะ เป็นโซน The Rapper ของเขาเลย

เพลงที่ฟังเป็นเพลงนักศึกษานั่นเองนะคะ ซึ่งก็โหมัน มาก จริงๆเออเราอยู่ ตรงนี้ยังอยากจะกระโดด

นอกจากนี้ค่ะมีแขกรับเชิญก็คือพี่โป่งนะคะ
ซึ่งตอนท้ายนะคะพี่ปูพงศิษย์ก็ฝากขอบคุณแฟนด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะทุกข์จะสุขก็ยังอยู่กับเขามาตลอดนะคะ
แล้วก็ให้กำลังใจมายาวนานถึงห้าสิบปีนะคะ
แล้วก็พี่ปูนี่ถือว่าเป็นตำนานเพลงเพื่อชีวิตนะคะ
เพลงแต่ละเพลงของเขาก็คือสอดแทรกปัญหาสังคม
เรื่องราวชีวิตมากมายต่างนะคะไง

ราม่าแหละแล้วก็แฟนเพลงก็มีการแตกเป็นสองฝ่ายอยู่ช่วงนึง
แต่ว่าตอนนี้เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเข้าใจในเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ
เป็นกำลังใจให้นะคะพี่ปูใจร่มเด้อ